ถือว่าเป็นคดีอุกชะกันสะเทือนขวัญ
หลังจากมีคนร้ายชักปืนออกมายิงเพื่อนร่วมธุรกิจด้วยกัน

ไม่ลงตัวจนกระทั่งเพื่อนสิ้นใจตายคารถจักรยานยนต์กลางทุ่งนา
ทีนี้ต้นสายปลายเหตุมันก็เกิดจากเรื่องปัญหาเงิน
แล้วก็การขัดผลประโยชน์ในธุรกิจกันนะคะ
ล่าสุดมือปืนโหดเข้ามอบตัวแล้วนะคะ
เราไปเจาะลึกประเด็นร้อนเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
หญิงสาวคนนี้กำลังหลั่งน้ำตาความสูญเสียออกมาปานใจจะขาด
หลังจากต้องเดินทางมารดน้ำศพนายสมศักดิ์มาลัยทองวัยสี่สิบปี
คนเป็นสามีและเป็นเสาหลักครอบครัว
ถูกคนร้ายชักปืนกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตอยู่บนรถจักรยานยนต์ของตนเอง
จอดอยู่บนถนนกลางทุ่งนา
อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรีมีบาดแผลถูกยิงเข้ากลางหลัง
ชายโครงใต้รักแร้ขวาทะลุหน้าท้องสองนัด

ที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่ห้าปลอก
เจ้าหน้าที่จึงเก็บไว้เป็นหลักฐาน
ส่วนมือสังหารโหดครั้งนี้คือนายวิบัติปรึกษาทองหรืออุ้ยวัยสามสิบสามปี
หุ้นส่วนธุรกิจเครื่องอัดฟางหลังก่อเหตุได้หลบหนีไป
จากการสอบสวนพบว่ามาจากเรื่องเงินค่าเครื่องอัดฟาง
ที่ผู้ตายค้างอยู่ประมาณสองแสนบาท
ได้มีการนัดมาเจรจาแต่ตกลงกันไม่ลงตัว
เพราะคนตายจะแยกตัวไปรับจ้างอัดฟางที่อื่น

ก่อนจะมีการคุมตัวมาสอบสวนผ่านไปนานกว่าสี่ชั่วโมง
ด้วยสีหน้าเคร่งเครียดและไม่ตอบคำถามใดๆ
เบื้องต้นนายอุ้ยให้การรับสารภาพว่าเป็นคนลงมือก่อเหตุจริง
ปมเหตุมาจากเรื่องธุรกิจและเงินเครื่องอัดฟาง
จึงถูกแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะ
ส่วนในวันพรุ่งนี้จะคุมตัวไปฝากขังศาลจังหวัดสุพรรณบุรี
ด้านครอบครัวนายสมศักดิ์ได้นำร่างมาบำเพ็ญกุศลที่วัดมาบพยอม
อำเภอหนองย่าไซจังหวัดสุพรรณบุรี
ท่ามกลางความโศกเศร้าที่ต้องสูญเสียคนรักไปแบบไม่ทันตั้งตัว
ครองปืนไร้สตินำพาความตายมาให้อีกจนได้
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน